คุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้ใช่ไหมคะที่ปู่มหาหมุณีใช่ไหม
ที่เขาไปไลฟ์แล้วก็มีผู้หญิงนุ่งน้อยห่มน้อยใส่บิกินี่แบบเต้นยั่วยวนขาพาดขาเกี่ยวกัน
ตัวเขาเองก็ถอดเสื้อนะ ถูกในคลิปนั้นเนี่ยนอกจากผู้หญิงแล้วก็ปู่มหาหมุณีแล้ว
มีผู้ชายคนที่อยู่ข้างหน้าผมขาว โทนี่บุหรี่ทำเองคนนี้เนี่ย ครับ
ตอนแรกเนี่ยยังจับตัวไม่ได้แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจรวบได้คาด่านที่เพชรบูรณ์เลยค่ะ
เขาออกข่าวกันโครมเลยอะไม่ได้ดูไทยรัฐใช่ไหมเนี่ย

หมายจับสารนะคะก็ออกทั้งปู่มหาหมุณีแล้วก็โทนี่บุรีทำเอง
ถือว่าตำรวจรวบตัวมาได้ครบทั้งคู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็รวบนายชัยรัฐยอดพรมปู่มหาหมุณีอริยดาบท
จากบ้านย่านรามอินทราเมื่อวานก็จับนายเจริญศักดิ์โพศรีชัย
โทนี่บุรีทำเองได้ที่จุดสกัดถนนสายท่าพล
บ้านโพทองอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
สองคนนี้เนี่ยเขาไลฟ์เฟซบุ๊คเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมเห็นคลิปนั่นแหละด้วยพฤติกรรมวาบวิว
กับพริตตี้สาวสองคนแล้วที่สำคัญเนื้อหาที่พูดคุยเนี่ยนะ
มันเป็นการเชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ยสมัครไลน์กลุ่มเล่นพนันค่ะ
ปู่มหาหมุณีสารภาพบอกว่าได้จ้างมาสี่พันบาท
เขาไม่รู้นี่ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดกฎหมาย แล้วก็อ้างด้วยบอกว่า
พฤติกรรมที่ว่าทำท่าอนาจารย์ที่มีผู้หญิงมาเต้นยั่วอยู่ข้างใกล้เนี่ยนะ
เป็นการฝึกตะบะทำให้จิตใจมั่นคงไม่หลงกิเลสไม่หลงตันหา
ทีนี้ตำรวจสายสืบจากนครบาลที่ไปตามจับตัวนายโทนี่บุรีทำเองเนี่ยนะ
บอกว่าเขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
บอกว่าไม่รู้ว่ามีหมายจับด้วยก็เลยเดินทางไปไร่ยาสูบที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องคุมตัวส่งตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของคดีแหละจะได้เอาไปดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้ถามโทนี่ว่ามีแนวทางอะไรในการต่อสู้คดีบ้างไหม
เขาตอบว่าไงรู้ไหม ไม่ขอคุยกัน แต่ได้ประกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดก็แล้วกัน
โอ้โห ยังยังจะเจอ
เฟซบุ๊กล่มไปนี่หายใจไม่ออกเลยมั้ง เออ นั่นสิครับ